ส่วนอีกหนึ่งรายการที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
ช่วงเช้านะคะเวลาประมาณเก้าโมง

หรือว่าถ้าบ้านเราก็คือเจ็ดโมงเช้านี่แหละ
วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะก็เดินทางไปฝึกซ้อม
ซึ่งงานนี้นะคะโค้ชด่วนดานัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
ก็บอกถึงการซ้อมนะคะว่าไปซ้อมเพื่อที่จะปรับสภาพร่างกายให้เข้ากับแสงไฟ
แล้วก็สภาพแวดล้อมในสนามให้คุ้นเคยกันนั่นแหละ
รวมถึงซ้อมระบบทีมไม่ว่าจะเป็นการเสิร์ฟการรับเสิร์ฟ

ขณะที่สภาพร่างกายของนักกีฬาแม้ว่าเมื่อวานนี้เดินทางไปถึงที่เกาหลีใต้ช่วงค่ำๆ
แต่ว่าโดยรวมแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ
ก็ยังขาดไฟที่อยู่ด้านบนอยู่เพราะฉะนั้นผมว่าแสงเนี่ยคงจะมากกว่านี้
เราต้องปรับเรื่องของความคุ้นเคยกับแสงให้มากขึ้น
ก็คุ้นเคยกับสนามในเรื่องของการเสิร์ฟกับการรับเสิร์ฟให้มากครับในวันนี้ครับ
ก็เห็นบางส่วนนะครับก็ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ก็ถือว่าแข็งแข็งเกือบทุกทีมนะครับ
เพราะว่าส่วนมากมาก็จะใช้ตัวหลักนะครับ
เขาก็พยายามแบ่งให้เกิดประสบการณ์ในการแข่งขันให้มากขึ้นครับ ติดตามชมนะครับ เอส เอ็ม เอ็ม วอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบ นะครับ สิบแปดถึงยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ครับ ทีมชาติไทยจะลงสนามรอบแรกนัดแรกเจอกับไต้หวันนะครับ วันพรุ่งนี้ครับ เวลาบ่ายสองสิบห้า ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และช่องทางออนไลน์นะครับ แอปพลิเคชัน True ไอ ดี ครับ